คะมาเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างนะเดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยต้องตามกันต่อเลย
สืบเนื่องมาจากคุณแมทพิรณีมีกระแสข่าวดราม่าอะไรก็แล้วแต่
ทำให้ละครที่เขาออนแอร์อยู่รีบจบเร็วนะคะ
แต่ว่าล่าสุดนี้เจอผู้จัดคนเก่งค่ะอย่างคุณหน่องอรุโนชาก็ถามความเป็นมาเป็นไปจริง
เพราะว่าช่วงนี้ละครเรตติ้งที่พระรามสี่ดูจะยวบยาบเหลือเกินนะคะ
ปีที่แล้วเนี่ยพี่หน่องนะปั้นบุภเพสันนิวาสนะพุ่งมาเป็นอันดับหนึ่งเลย
มาปีนี้ค่ะจะกุมขมับกับกระแสข่าวของสาวแมทพิรณี
ที่ส่งผลต่อการออนแอร์ของละครลิขิตรักข้ามดวงดาวของตัวเองหรือเปล่านั้น

ใช่คุณก็ละครเรื่องนี้นะคะลิขิตรักข้ามดวงดาวเนี่ย

แล้วถ่ายกันแบบว่าเสื้อผ้าหน้าผมนี่
ใช่นะคะก็มีการแต่งตัวจัดกันเลยทีเดียวนะคะ
ตอนแรกกระแสก็ดีนะเกี่ยวกับแมทเนี่ยเออมารับก็บอกเออก็เหมาะสม
ใช่คนอยากดูนะ
ล่าสุดค่ะทีมงานก็มีการลงคลิปนะเพื่อโปรโมท
แล้วก็ขอกำลังใจจากแฟนค่ะ
แต่ก็ยังเจอพิษโซเชียลด้วยนะชาวเน็ตค่ะคุณ

ถล่มสิคะจะรออะไรล่ะเอออยากจะให้เปลี่ยนตัวนางเอกจริง
ก็บอกว่าไม่คิดจะดูไม่อยากจะสนับสนุนผลงานของนางเอกคนนี้เลย
เดี๋ยว คอมเมนต์เขาบอกเหม็นคาวปลา คอมเมนต์ค่อนข้างแรงทีเดียวโอ้ยขนาดนั้นเลยนะเออ
ละครเขาไม่ได้ถ่ายในตลาดนะคุณ โอ้ยคุณ ทำไมมันมีกลิ่นคาวปลา
อันนั้นเขาก็เปรียบเทียบคนก็เม้นต์กันไปอะไรประมาณอย่างนั้น
อะไรมีคำว่าปลาร้าด้วยเหรอโอ้โหแรงนะค่อนข้างแรงทีเดียว
จัดเนี่ยขอกำลังใจแต่ชาวโซเชียลก็ให้กำลังมาเยอะเลยล่ะ
คือผู้จัดขอกำลังใจแต่โซเชียลก็ขอเหมือนกัน
ขอเปลี่ยนตัวนางเอก นั่นละ กำลังช่วยเปลี่ยนนางเอกหน่อย
เจอดราม่าหนักขนาดนี้ค่ะตกลงพี่หน่องเนี่ยจะลุยต่อ
หรือว่าขอเบรกก่อนกันแน่นะคือเมื่อวานนี้
นักข่าวก็ตั้งใจเลยจะไปถามเรื่องนี้กับพี่หน่องนะ
แต่จนแล้วจนรอดไม่ได้รับคำตอบ ปกติพี่หน่องไม่ใช่คนปฏิเสธการตอบคำถาม
ปรากฏว่าพี่หน่องนะถึงกับยกมือไหว้ขอโทษนักข่าวเลย
ไม่ขอให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวไปชมภาพกัน
ค่ะ ได้มาหลายรางวัลแล้ว

เออนะคะต้องขอโทษจริงตอนนี้ยังไม่พร้อมตอบนะ
แต่ว่าจากการให้สัมภาษณ์ก็ไปอ่านย้อนหลังกันมานะคะ
อาจจะมีสาเหตุอื่นนะคะเรื่องของคิวนักแสดงไม่ตรงกันหรือเปล่า
แล้วก็มีการถ่ายเพิ่มด้วยแล้วก็ที่สำคัญ
นี่ไปอ่านในเพจของเจี๊ยบเรียบด่วนมานะ
เมื่อคืนเนี่ยกระแสคอมเมนต์ค่อนข้างวิพากษ์วิจารณ์รุนแรงนะ
บางคนบอกว่าเข้าใจที่เธอเนี่ยตอบตรงแต่ถ้าจะนิสัยตรงแล้วมันไม่ดี
ก็เปลี่ยนนิสัยอื่นดูบ้างดีไหมอ้อมดูบ้างดีไหม
อก็ดูด้วยนะคะดูผู้จัดดูคนที่เกี่ยวข้องกับเราด้วยแล้วก็แล้วกันนะคะ